ขับรถก็ต้องอย่าดื่มนะเดี๋ยวเหมือนหนุ่มคนนี้เขาไปดื่มมาเขาขับรถด้วย
เป็นรถรับส่งนักเรียนแต่ว่าไม่ได้มีนักเรียนนะเพราะว่ามันค่ำมืดแล้ว
แต่ขับรถเนี่ยเมาไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์แล้วไม่ดู
เขาล้มบาดเจ็บตัวเองซิ่งหนีมาสุดท้ายตำรวจเขาทำอย่างไร
ถึงจะหยุดหนุ่มเมาคนนี้ได้ไปดูครับ
โอ้โห เนี่ยกว่าจะสกัดจับได้อะพี่ก๊อฟ
แต่ดูข้างหน้ารถยับเยินเพราะอะไร
ตำรวจเขาใช้อุปกรณ์สกัดจับรถที่หลบหนี
หลายท่านอาจจะยังไม่เคยได้ยินหรือว่าไม่เคยได้เห็น

มันเป็นคล้ายกับแท่งเหล็กยาว
ถ้าเกิดว่าเอาไปขวางหน้ารถเอาไว้เนี่ย
อุปกรณ์นี้มันจะทำงานคือเข้าไปขัดอยู่ที่บริเวณล้อด้านหน้า

เพราะอุปกรณ์ที่ว่าเนี่ยมันเข้าไปขัดอยู่ที่ล้อพอดี
แล้วก็ที่บริเวณกระจังหน้าของรถ
สุดท้ายก็จับกลุ่มได้เอาลงมาจากรถแล้วก็ล็อกลงไปที่พื้น
หนีมาจากเขตตำบลเมืองหมี
อำเภอเมืองหนองคายครับแล้วก็มุ่งหน้าไปตามถนนเขาเรียกว่าพนังชนรับประทานหนองคายท่าบ่อ
แล้วก็จะมุ่งหน้าเข้าไปในเขตพื้นที่อำเภอท่าบ่อ
สุดท้ายพอรถขับผ่านไปเหยียบปุ๊บ
ทำงานกระเด้งขึ้นมาแล้วก็เข้าไปงัดอยู่ที่บริเวณตัวล้อกับกระจังหน้า
รถก็เลยไปต่อไม่ได้แต่ต้องบอกว่ารถก็พังเหมือนกันนะ
เพราะว่าอุปกรณ์มันเข้าไปขัดอยู่ด้านในนะครับ
สักพักสี่ทุ่มนะฮะสุดท้ายเนี่ยตำรวจก็ทำการจับกลุ่มได้
เพราะกระบะคันนี้เข้ามาพอดีครับ
แล้วก็สุดท้ายตำรวจก็ไล่ล่าคือใช้ทั้งตำรวจสภท่าบ่อ
ตำรวจสพเวียงคุกนะฮะไล่ตามกันไปทั้งด้านหน้าด้านหลังเลย
สุดท้ายไปต่อไม่ได้คุมตัวลงมา
คนขับรถคือนายอุทัยทองพรมคำพาอายุสี่สิบแปดปี
เมาเลย เมาแอเลย โอ้ย
คือดีนะที่เขาคือเขาไม่ได้เมาตอนที่มีนักเรียนอยู่ข้างหลังไง

ในรถเนี่ยไม่ได้มีสิ่งของผิดกฎหมายหรอกนะ
แต่ไปเจอขวดเหล้าอยู่หนึ่งขวด

รถนะฮะโอ้โหนี่ฮะนี่นี่วางอยู่

ชัดเจนเลยถามเอายังไงเป็นมาเป็นไปยังไง
มาขนาดไหนไปชนเขารู้เรื่องไหม

ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตำรวจไล่ตามผมมา
มารู้ตอนเนี่ยฮะตอนโดนล็อกแบบนี้เลย
ไปฟังเสียงจากปากเขาหน่อยแล้วกันนะครับ
ไม่ไม่มีอะไรครับมี ครับ ตำยังหัวยังเชิญมา ตำยังหัวยังเชิญ เอาผ้าผมเก็บแล้วก็ ป๋าป๋าขายยังนี่ขายของของผมบอก บ้านแ

ก็กินหรอกเมาพอตายแล้ว เรายังกินเหล้ายัง
นี่ครับผมเมา เมา ผมรู้สติผมเมาผมเมา เมาไม่จอดแล้วหนีอีกรู้ว่าตำรวจตามแล้วหนีอีก โอเคไม่เป็นอย่างไม่เป็น อยู่ไหนครับ ผมไม่รู้ว่า
ให้น้องชมพู่ให้คุณผู้ชมเดาเล่น
ถ้าจับเป่าเนี่ยปริมาณแอลกอฮอลจะประมาณสักเท่าไหร่
โอ้โหพุ่งนะ พุ่งทะลุประหลอดเลยแหละ
ยิ่งกว่าพุ่งคือสองร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ โอ้โห
ต้องไม่เกินห้าสิบเนอะสุดท้ายก็นำตัวไปดำเนินคดีนะฮะ

ก็เขาเนี่ยฮะไปเฉียวชนรถจักรยานยนต์คันนี้
อยู่ที่บริเวณพื้นที่ ตำบลหนองเดิดนะครับที่หนองคาย
รถก็ล้มตะแคงอยู่เสียหายแล้วก็มีรอยเฉียวชน
คนที่บาดเจ็บคือนางสาวสิริรัตน์เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์
ก็นำตัวไปส่งโรงพยาบาลก่อนหน้านี้แล้วมีบาดแผลตามร่างกาย
ก็ว่ากันไปตามกระบวนการของกฎหมายนะครับ
เมาไม่ขับนะคะไม่อยากให้ใครสังเวยชีวิตเพราะว่าเมา